สืบเนื่องกันจากกรณีที่นายธวัชชัยอนุกูลเสียชีวิต
นะครับก็ไปผูกเชื่อมโยงกันเกี่ยวกับเรื่องของการออกเอกสารสิทธิที่ดินต่าง
ในพื้นที่จังหวัดในแถบภาคใต้โดยเฉพาะที่
ภูเก็ตที่พังงานะครับเมื่อวานนี้เนี่ยเรานำเสนอไปแล้ว
เรื่องราวความเป็นมาความเป็นไปที่เกิดขึ้นในเบื้องต้นว่า
ภาพรวมนั้นเป็นอย่างไรโดยเฉพาะในพื้นที่ของอำเภอเมืองภูเก็ต
ณวันนี้ครับเราแกะประเด็นนี้ขยายเรื่องนี้กันต่อครับ
เพราะว่าในภูเก็ตทราบกันดีว่าที่ดินเมืองแห่งนี้จังหวัดแห่งนี้
มูลค่ามหาศาลนะครับเมื่อมีการออกเอกสารสิทธิ์โดยมิชอบ
ที่มีชื่อนายธวัชชัยเข้าไปเกี่ยวพันธุ์เข้าไปผัวพัน
จึงมีการขยายผลสืบสาวราวเรื่องไปให้ลึกมากยิ่งขึ้นครับ
เพราะว่านั่นไม่ใช่แค่ความผิดที่เกิดขึ้นกับคนเป็นแค่คนเดียว
เบื้องต้นคาดว่าอาจจะมีรายอื่นอีกและกรณีแบบนี้น่าจะมีอีก

เปิดประมูลมูลค่าของที่ดินในจังหวัดภูเก็ตจากรายงานครับ
อาคารร้านค้าตึกสูงและโรงแรมหรูที่เกิดขึ้นจำนวนมาก
สะท้อนให้เห็นถึงความเติบโตทางเศรษฐกิจในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต
จนทำให้พื้นที่บนเกาะแห่งนี้กลายเป็นทำเลทอง
ที่ถูกหมายตาโดยนักลงทุน
การพัฒนาจังหวัดภูเก็ตจากพื้นที่เป็นเหมืองแร่ดีบุก
หลังหมดสัมปทานที่ดินบางส่วนกลับคืนเป็นของรัฐ
ขณะที่บางส่วนมีการออกเอกสารสิทธิ์และเปลี่ยนมือผู้ถือครอง
ด้วยสภาพพื้นที่ที่มีความสวยงามและมีการพัฒนาด้านต่างๆ
จนทำให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดัง
ดึงดูดใจนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยและต่างชาติ
รวมถึงนายทุนที่ต้องการเข้ามาจับจองพื้นที่
ภูเก็ตมีเนื้อที่ทั้งหมดกว่า ห้าร้อยหกสิบ ตารางกิโลเมตร
หรือประมาณ สามแสนห้าหมื่นหกพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ไร่
แบ่งเขตการปกครองออกเป็นสามอำเภอ
คืออำเภอเมืองภูเก็ตอำเภอกระทู้และอำเภอทะลาง
จากข้อมูลสำนักงานที่ดินจังหวัดภูเก็ต
มีพื้นที่ประเมินราคาที่ดินทั้งหมด หนึ่งแสนสี่หมื่น แปลง
ซึ่งมีราคาประเมินที่ดินเพิ่มสูงขึ้นทุกรอบบัญชี
โดยเฉพาะพื้นที่อำเภอกระทู้
ราคาเนี่ยเราก็จะต้องประเมินให้ใกล้เคียงกับราคาตลาดมากที่สุด
โดยใช้ฐานข้อมูลของสำนักงานที่ดิน
ที่มีการจดทะเบียนซื้อขายกันในสามปีที่แล้วมา
ภูเก็ตเราใช้ เป็นการประเมินรายแปลง

กำหนดราคาที่เป็นลายแปลงทั้งหมด
เจ้าของที่ดินสามารถที่จะตรวจสอบโฉนดของตัวเองได้เลย
หมายถึงเข้าไปในระบบ ของ ธนารักษ์ครับของของกรมธนารักษ์ครับ
จากข้อมูลของธนารักษ์จังหวัดภูเก็ตระบุว่า
ราคาประเมินที่ดินสูงสุดของจังหวัดภูเก็ต
ในรอบบัญชีของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพัน
พื้นที่ที่มีราคาประเมินที่ดินสูงที่สุดเป็นอันดับหนึ่ง
คือถนนทวีวงตำบลป่าตองอำเภอกระทู้
ราคาประเมินอยู่ที่ สองแสน บาทต่อหนึ่งตารางวา
หรือไร่ละ แปดสิบ ล้านบาท
อันดับที่สองคือถนนราชอุทิศสองร้อยปี

มีราคาประเมินอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่น บาทต่อตารางวา
หรือไร่ละ หกสิบสี่ ล้านบาท
อันดับที่สามถนนเยาวราชและถนนรัศดา
ในตำบลตลาดใหญ่อำเภอเมืองภูเก็ต
ราคาประเมินอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทต่อตารางวา
หรือไร่ละ หกสิบสอง ล้านบาท

ตำบลตลาดใหญ่อำเภอเมืองภูเก็ต
ราคาประเมินอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทต่อตารางวา
หรือไร่ละ ห้าสิบหก ล้านบาท
และอันดับที่ ห้า ถนนมนตรีและถนนภูเก็ต
ในตำบลตลาดใหญ่อำเภอเมืองภูเก็ต
ราคาประเมินอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทต่อตารางวา
หรือ สี่สิบหก ล้านบาทต่อหนึ่งไร่
หากมองในภาพรวมพื้นที่ที่มีราคาประเมินที่ดิน
และราคาซื้อขายในตลาดสูงสุดในภูเก็ต
เป็นที่ต้องการของนักลงทุนมากที่สุด
คือในเขตตำบลป่าตองและพื้นที่ในเขตตัวเมือง
ส่วนพื้นที่ที่กำลังเป็นที่จับตาของนักลงทุน
จนถูกคาดการณ์ว่าจะมีราคาเพิ่มสูงขึ้นในอนาคต
คือบริเวณพื้นที่ตำบลไม้ขาวและป่าครอกในอำเภอทะลาง
ซึ่งส่วนใหญ่ยังเป็นพื้นที่การเกษตร
รอการเติบโตขยายด้านการลงทุน
โดยมีปัจจัยคือความสวยงามของสภาพพื้นที่
เช่นที่ดินติดทะเลมีเส้นทางเข้าออก
มีการพัฒนาทางเศรษฐกิจเข้ามาในพื้นที่
เป็นตัวกำหนดราคาประเมินและราคาซื้อขายของที่ดิน
ภูเก็ตเนี่ยเขาจะหนักมาทางการลงทุนทางด้านธุรกิจโรงแรมนะครับ
แล้วก็ตอนหลังเนี่ยภาคของการลงทุนเนี่ย
ก็จะปรับโฉมมาเป็นเรื่องของที่พักอาศัย
ก็หนักมาทางคอนโด นะครับ
ภูเก็ตนี่ก็จะมีการประเมินราคาอาคารชุด
ก็คือคอนโดเนี่ยนะฮะอยู่ที่ปีละประมาณสักยี่สิบตัวยี่สิบอาคารชุดนะฮะ
ปัจจัยหลักก็เรื่องของการลงทุนของภาคเอกชนนะครับ
ว่าเขาเขาให้ความสนใจที่จะลงทุนอยู่ตรงเขตไหนมาก
ผลประโยชน์มหาศาลจากการลงทุนและการพัฒนาพื้นที่
ทำให้ภูเก็ตถูกจัดเป็นขุมทองที่นักลงทุนต่างต้องการครอบครอง
และกลายเป็นส่วนหนึ่งที่สร้างให้เกิดแรงจูงใจ
จนนำไปสู่ปัญหาการเกิดขบวนการทุจริต
การออกเอกสารสิทธิ์ที่ดิน
ดารินหอวัฒนกุล ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน